จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับครูยิ่งคุณกันหน่อย
คุณผู้ชมเป็นแม่พิมพ์ของชาติแม่พิมพ์ตัวอย่างครับ

เป็นสัปดาห์วันกัมพลวัชรพลครับ
ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณครู

ของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครับ
ซึ่งคุณครูท่านนี้นะครับสอนที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสอง
ชุมชนบ้านต้นไผ่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะครับ
ท่านเป็นใครและความสามารถท่านเป็นอย่างไร

ปีที่ครูอรพินแสนรักใช้ความรู้สอนวิชาภาษาไทย
ให้กับเด็กในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ด้วยครูเป็นชาวปัตตานีโดยกำเนิด
จึงรักและเสียสละเพื่อเด็กในดินแดนแห่งนี้
มุ่งมั่นอยากให้เด็กเรียนวิชาภาษาไทยด้วยความสุข

แต่ไม่ลืมรากเง่าวัฒนธรรมภาษาถิ่น
ครูอรพินจึงสอนโดยใช้วิธีบูรณาการวิถีมุสลิม
ด้วยการให้นักเรียนฝึกแต่งร้อยแก้วร้อยกรอง
ทำให้เด็กๆมีความภาคภูมิใจในภาษามาลายูถิ่นของตัวเอง
ขณะเดียวกันนักเรียนยังพูดอ่านเขียนภาษาไทยด้วยความสุข

ด้วยความทุ่มเทที่อยากเห็นนักเรียนมีการศึกษาที่ดี
มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี
ได้มอบรางวัลเชิดชูเกียรติประเภทรางวัลครูยิ่งคุณเมื่อปี สองพัน
จากการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยจนประสบความสำเร็จ
ทำให้นักเรียนสามารถใช้ภาษาไทยได้ดี
ใช้จิตวิทยาค่ะ จิตวิทยาเชิงบวก

และให้นักเรียนสามารถที่จะดึงปัญญาภายในของตัวเองออกมาให้ได้
จนกระทั่งเขาสามารถ สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ
ตลอดเวลาที่สอนในโรงเรียนแห่งนี้

เพราะไทยรัฐวิทยาให้การพัฒนาตัวเองพัฒนาองค์ความรู้
ทำให้นักเรียนในพื้นที่ห่างไกลสามารถยืนในสังคมได้
เพราะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมูลนิธิไทยรัฐให้การสนับสนุน

มีความทุ่มเทเสียสละเวลามาสอนแม้จะเป็นวันหยุด
เหมาะสมแล้วที่ได้รับรางวัลครูยิ่งคุณ เพราะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคุณครูทุกคน
ที่สำคัญครูและนักเรียนที่นี่พร้อมทำดีและตั้งใจศึกษา
ตอบแทนพระคุณผอกัมพลวัชรพล ผู้สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

ในพื้นที่ห่างไกลได้รับโอกาสดีๆ สามารถที่จะมีที่ยืนในสังคม สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่น อยู่ร่วมกับคนภูมิภาคอื่น และอยู่ร่วมกับศาสนาอื่นได้
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสอง ชุมชนบ้านต้นไผ่จังหวัดปัตตานี มีนักเรียน สามร้อยสี่สิบ คน
ตลอดระยะเวลาที่ทำการเรียนการสอน ครูหลายคนที่นี่ได้รับโอกาส
จากไทยรัฐในการพัฒนาวิชาชีพ และหนึ่งในนั้นคือครูอรพินที่มีความมานะ
พยายามตั้งใจสอนด้วยวิชาชีพครูอย่างเต็มเปี่ยม สมกับที่ได้รับรางวัลครูยิ่งคุณ
มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีของชาวไทยรัฐวิทยา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ก็เชิดชูคุณครูที่ทำหน้าที่เป็นแม่พิมพ์ได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้กับรางวัลครูยิ่งคุณนะครับ